แต่ว่าวันนี้นะคะข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราค่ะ
มาเริ่มต้นดูเรื่องของการประชุมคอรมอกันหน่อย

ใช่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ย
ก็ต้องไปรอดูว่าวันนี้จะมีการพิจารณาทบทวน
การบริการทางการแพทย์มาเป็นสินค้าและบริการควบคุมหรือเปล่า

โรงพยาบาลเอกชนเก็บค่ายาค่ารักษาแพงเหลือเกิน
เรื่องนี้อาจารย์สุภาพก็เคยพูดหลายต่อหลายครั้งแล้ว

รวมถึงมาตรการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองที่มันเกินค่ามาตรฐานด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็มีหลายวาระสำคัญที่ให้ต้องจับตานะคะ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาฝุ่นละอองพิษในกรุงเทพมหานครค่ะ
ที่รัฐบาลกำลังจะออกมาตรการในการแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนและระยะยาวค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ก่อนนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ก็ได้มีการนำคณะผู้บริหารเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์นิทัศกาลการเยี่ยมชมโบราณวัตถุของไทย
จากสหรัฐอเมริกากลับคืนสุมาตุภูมิค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
ก็ได้มีการนำตัวแทนลูกจ้างกลุ่มใหม่ที่ได้รับการคุ้มครอง
ตามพระราชมัญญัติทดแทนเงินเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อนำเสนอนิทัศกาลซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการ
ให้เร่งบอกผู้ใช้แรงงานให้ทราบถึงสิทธิประโยชน์ตามร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครนะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในกำกับของกระทรวงกลาโหม
ในการเร่งแก้วิกฤตมลพิษจากฝุ่นละออง
ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพหานครในระยะเร่งด่วนค่ะซึ่งในระยะเร่งด่วนนะคะ
ให้นำเครื่องมือและยุทธโปรกรณ์ที่มีมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนค่ะ
พร้อมทั้งได้คิดค้นทดลองหาแนวทางในการลดภาวะฝุ่นละอองที่กำลังเกิดขึ้นควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาวนั้นนะคะก็ได้มีการสั่งให้ทุกหน่วยงานของกองทัพทั้งในกรุงเทพหานครและปริมณฑล
ช่วยกันลดต้นทุนลดต้นเหตุของฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน
โดยเฉพาะขอให้ตรวจสอบสภาพยานพาหนะนะคะพยายามไม่ให้มีรถยนต์ทางทหารที่มีควันดำไปวิ่งบนถนน
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีหลายวาระที่น่าสำคัญให้จับตาค่ะโดยเฉพาะต้องจับตานะคะ
ว่าจะมีการพิจารณารายงานผลการดำเนินงานปีที่สี่ของรัฐบาลซึ่งก็เป็นการรวบรวมผลงานตั้งแต่ระหว่างวันที่สิบสองกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ถึงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่รัฐบาลจัดทำรูปเล่มจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หน้า
ก่อนเสนอต่อสนชตามกฎหมายค่ะจากนั้นจะจัดทำเป็นฉบับย่อแจกจ่ายให้กับประชาชน
โดยเนื้อหาได้แบ่งผลการดำเนินงานทั้งหมดออกเป็นหกด้านนะคะทั้งเรื่องการสร้างความปรองดอง
ความสมารณชันความมั่นคงสังคมเศรษฐกิจต่างประเทศและด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมค่ะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับการระบายข้าวในสต๊อกของรัฐบาลรวมสี่ปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพัน
ได้มีการระบายข้าวในสต๊อกไปแล้วทั้งสิ้นกว่า สิบหก ล้านตันนะคะ
กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท
รวมไปถึงการวางรากฐานในประเทศในระยะยาวด้วยค่ะ
ขณะที่วาระในวันนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอที่ประชุมพิจารณาทบทวนบัญชีสินค้า
และบริการควบคุมประจำปี สองพันห้า
นั่นก็คือเวชพันธ์และบริการทางการแพทย์เข้ามาเป็นสินค้าและบริการควบคุม
เนื่องจากมีการร้องเรียนจากประชาชนว่าโรงพยาบาลเอกชน
คิดค่ายาค่าเวชพันธ์และค่ารักษาพยาบาลแพงเกินจริงค่ะ
ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมนะคะจะมีการพิจารณาเห็นชอบหลักเกณฑ์การจ่ายค่าชดเชยนำเรือประมงออกนอกระบบที่สำรวจและขึ้นทะเบียนกลุ่มแรก ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลำ
วงเงินหกร้อยล้านบาทเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนค่ะ
ส่วนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะลงมาตอบคำถามโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
สิ่งที่น่าจับตานะครับเรื่องของพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ท่านรองนายกบอกว่าเร็วนี้อาจจะมีการประกาศออกมานะครับ
แต่ที่เป็นเรื่องที่ชงเข้าคอรมอด้วยการแก้ไขปัญหาฝุ่นและมลพิษ

ธิบดีชงแก้ฝุ่นพิษห้ามข้าราชการขับรถมาทำงานแม่

นี้ยังไม่ได้เป็นข้อกำหนดยังไม่ได้เป็นนโยบาย
เป็นแค่แนวทางข้อเสนอเฉย
เป็นแค่เช่น ข้าราชการที่ขึ้นรถสาธารณะ
ไม่ต้องเอารถไม่ต้องเอารถยนต์ส่วนตัวมา

ธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้พูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ
นี่ขนาดเช่นนะคุณในโลกโซเชียลยังร้อนระอุเลยนะ
เดี๋ยวเราตกใจนะฮะข้าราชการต้องขึ้นรถเมย์มาทำงาน
ข้าราชการจะเดินไปขึ้นก็สูดมลพิษเข้าไปอีกนะครับ